คุณผู้ชมฟ้าทลายโจรตอนนี้เนี่ยหลายคนต้องการค่ะนะฮะ
นั่นแปลว่าอะไรพอหลายคนต้องการของขาดตลาด
บางคนหัวหมอค่ะไปทำฟ้าทลายโจรปลอม อืม
เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงถามว่าทำยังไงฟ้าทลายโจรปลอม
คุณดูเพจนี้นะเขาเอาเปรียบเทียบเลยเห็นไหมคะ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
อย่าลืมตรวจสอบกันดีๆ ก่อนซื้อมาทานอย่าลืมตรวจสอบกันดีๆ แต่คราวนี้เวลาเราตรวจสอบ
เราตรวจสอบอะไรคะเลขออย เอออันนั้นง่ายกว่า
ตรวจสอบเลขออยท่านก็ต้องดูให้ดีอีก
ท่านก็ต้องดูให้ดีอีกทีนี้เดี๋ยวจะบอกนะ
วิธีการตรวจสอบเลขออยตรวจสอบยังไงไม่ให้โดนหลอก

ว่ามีคนหัวใสไปคิดทำฟ้าทลายโจรปลอม
อัดใส่แคปซูลโดยการเอาสะดาวเนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมค่ะอย่าตกเป็นเหยื่อ

คือหนึ่งโดนหลอกว่าเป็นฟ้าทลายโจรครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วออยเนี่ยมันก็มีออยปลอมด้วยนะคะ
บางคนเนี่ยหัวใสไปเอาออยของน้ำปลามาติดข้างขวดฟ้าทลายโจร
คือวิธีการตรวจสอบเข้าไปในเว็บไซต์ของอย.เลยค่ะแล้วก็กรอกเลข
มันจะขึ้นเลยว่านั่นคือออยของอะไร
ของน้ำตาลของน้ำปลาของกะปิ ผลิตภัณฑ์อะไร
ใช่ ถ้าผลิตภัณฑ์น้ำปลามาอยู่ในกล่องฟ้าทลายโจรเรา
ไม่ใช่อันนี้ปลอมและอันนี้ปลอมซ้ำปลอมซ้อนด้วยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมทีมข่าวของเราเนี่ยไป อันนี้คือภาพประกอบนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะเออนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะสอบถามไปที่นายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์เป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย
และแพทย์ทางเลือกบอกว่าหากชาวบ้านจะกินสะดาว เออเป็นยังไงไหม
จะมี เออเออจะเป็นอันตรายไหม ไม่อันตราย ไม่อันตรายคุณหมอบอกว่าทานได้ สะเดาน้ำปลาหวาน ไม่อันตราย
ทานได้ไม่ได้มีอันตรายอะไรนะคะแต่ว่าต้องบอกเลยนะคะว่าคือครั้นว่าจะแยกแยะว่า
อันไหนเป็นฟ้าทลายโจรอันไหนเป็นสะเดาเนี่ยคุณหมอบอกเลยนี่ขนาดผู้เชี่ยวชาญนะ
แยกยาก แยกยากค่ะ ใช่ คือมันก็เป็นสมุนไพรไทยเหมือนกัน เหรอฮะ
แต่เพียงแต่ว่า ไอ้สะเดาเนี่ยมันไม่มีสรรพคุณที่จะช่วยยับยั้งไวรัสในร่างกาย
ถูกไหมคะทีนี้คุณหมอ ฝากข้อมูลมาเพิ่มเติมบอกว่า
ใครก็ตามที่จะกินฟ้าทลายโจรจำนวนมากเพื่อหวังว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยจะไปป้องกันโควิด
อันนี้ผิดนะ ฟ้าทลายโจรไม่ใช่วัคซีนที่ฉีดก่อนเป็น ถูกไหมคะ ครับ
มีสรรพคุณด้านป้องกันแต่ฟ้าทลายโจรสรรพคุณคือรักษาเป็นก่อน
มีอาการก่อนแล้วค่อยกินเพื่อไปรักษาเพราะฟ้าทลายโจรเนี่ยมันมีสรรพคุณไปยับยั้ง
ไม่ให้เชื้อไวรัสเจริญเติบโตและลุกลามไปส่วนอื่นของร่างกาย
ช่วยลดอาการการอักเสบในร่างกายและมีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระ
ทีนี้ถามต่อว่าแล้วมีสูตรตายตัวไหมว่าจะต้องกินกี่เม็ดกินยังไง
พี่ต้นอายุหกสิบแล้วกินกี่เม็ด
คุณสมมุติจนน่ากลัวเลย คือมันคุณหมอบอกว่ามันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะ
แต่ที่แน่ควรกินไม่เกิน๑๘๐มิลลิกรัมต่อวัน
คือกินเยอะมันก็ไปสะสมเกินความจำเป็นของเรา
ต้องดูข้างขวดอีกนะเพราะแต่ละขวดเนี่ยไอ้
มิลลิกรัมของฟ้าทลายโจรมันก็ไม่เท่ากันนะแต่ละยี่ห้อ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอหน่อยนะคะ
ประการแรกเนี่ย มันยับยั้งไม่ให้เชื้อไวรัสมันมีการเจริญเติบโตหรือแบ่งตัว
ก็พูดง่ายว่าใช้รักษา โควิด สิบเก้า ได้
ในประการที่สองเนี่ยมันมีลดฤทธิ์ในการ ต่อต้าน อาการอักเสบ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงใช้ฟ้าทะลายโจรมารักษาอาการ โควิด สิบเก้า ได้
เช่นอาการไข้อาการปวดศีรษะอาการอาการพวกนี้
มันเป็นอาการที่เกิดจากการอักเสบในร่างกายนะครับ
อีกประการหนึ่งเนี่ย ฟ้าทะลายโจรเป็น สมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ นะครับ
คือหมายความว่าถ้ามีของเสียหรือมีสิ่งที่เป็นพิษอยู่ในร่างกายเนี่ย
ตัวฟ้าทลายโจรก็ช่วยกำจัด สารพิษหรือของเสียเหล่านั้นออกจากร่างกายได้นะครับ
ถ้าเราไปซื้อจากร้านขายยาหรือร้านสะดวกซื้อ
นะครับ ก็ดูข้างกล่องข้างขวดมีเลขสัญลักษณ์อย.ไหมมีการขึ้นทะเบียนยาถูกต้องไหม
ถ้าอย่างนี้เราก็เชื่อมั่นได้ว่าจะมีการตรวจสอบ
มีการพิสูจน์คุณภาพมาตรฐานต่างมาแล้วอย่างดี
แต่ที่ไปวาง วางขายอยู่ตามตลาดนัด บรรจุใส่ซองพลาสติกมาซองซิปมา
มีเขียนว่าฟ้าทลายโจรร้อยเมตรนะฮะอะไรพวกนี้อันนี้ก็อันตราย
นะครับอย่างนี้ไม่แนะนำให้ไปใช้นะครับให้มาใช้ยาที่มีการผ่านการตรวจสอบ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าไม่มีอาการ ไอเจ็บคอตัวร้อนอย่าไปกินนะคะ
มาดูฟ้าทลายโจรแจกฟรีที่บ้านฉางระยองกันหน่อยนะคะ
อันนี้ก็ดีต่อใจเหลือเกินนี่ค่ะสดแบบนี้อันนี้ตากแห้งแล้วนะคะ
คุณจินโด่งดังอายุ ยี่สิบสอง ปีบอกว่าตั้งแต่โควิดระบาด
เธอก็เลยไปเก็บฟ้าทลายโจรที่อยู่ในชุมชนนั่นแหละ
มาทำฟ้าทลายโจรอัดเม็ดนะคะ ใส่ถุงเม็ดละสิบถุงละสิบเม็ด ครับ
ตั้งเป้าจะแจกให้กับคนในชุมชนแบบนี้
ให้ไปกินกันฟรีนะคะว่าถ้าเกิดว่าท่านมีอาการ

คนดีเขาก็ดีจริงนะ คนโกงนี่มันก็ตั้งใจทำจริง ใช่ เนาะนี่ค่ะ
สองคั่วความรู้สึกเลยนะ อัน นั้นโกงอันนี้แบบเออแจกฟรีแล้วของแท้ด้วยใช่ ครับ